โควิดสิบเก้าทำให้ผู้หญิงคนอายุสี่สิบปีตกงานไม่มีเงิน

จากภูเก็ตจะกลับบ้านสมุทรสาคร

ตาโตเลยจริงเดินจากภูเก็ตจะไปสมุทรสาคร
แต่พอมาถึงพังงาฮะพอมาถึงพังงา
ชาวบ้านเห็นคนแปลกหน้าเดินผ่านมาแล้วก็สภาพก็ดูแปลก

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ที่บ้านหมู่สองตะบนกระโสมอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาครับ
ชาวบ้านแจ้งบอกว่าพบผู้หญิงแปลกหน้าเดินเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วก็มาเข้าห้องน้ำในวัดสุวรรณคูหา
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสมรีบไปตรวจสอบเลย
ไปเจอนางสาวสุนันทาสุขสวัสดิ์เธออายุสี่สิบปีฮะ
มีกระเป๋าเป้ใส่เสื้อผ้าติดตัวอยู่ใบหนึ่ง
บอกว่าโอ้ฉันเดินเท้ามาจากภูเก็ตโน่นจะกลับบ้านเกิดที่ อำเภอบ้านแพ้ว
จังหวัดสมุทรสาครแล้วพบว่าเท้าเนี่ยพุพองหมดแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรือไปให้ความช่วยเหลือ
ก็เลยให้นั่งพักอยู่ที่สาราในวัด แล้วก็ประสานกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรมนะครับ
แล้วก็พาขึ้นรถไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลพังงา
แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสอบถามนางสาวสุนันทาก็พูดจากค่อนข้างวกวนครับ
บอกว่าไปทำงานอยู่ภูเก็ตมาแล้วตอนนี้ตกงานตกงานจากโควิดนี่แหละ
เงินหมดไม่มีที่อยู่ตัดสินใจเดินเท้า
โดยจะเดินไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก
ค่ำไหนก็นอนที่สาราข้างทางโอ้โหชีวิตเธอ
เจ้าหน้าที่จึงให้เข้าตรวจหาเชื้อโควิด๑๙
แล้วให้กักตัวระหว่างรอผลตรวจ
ในสถานที่ที่จังหวัดจัดไว้นะครับ

ผลออกมาเป็นบวกเดี๋ยวเขาจะส่งเข้ารักษา

แต่ถ้าเป็นลบถ้าเป็นลบ
เจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

เพื่อส่งตัวกลับบ้านต่อไปฮะ
อันตรายมากเลยนะ โอ้ผู้หญิงด้วยอะ

แต่มาถึงหลายจังหวัดและข้ามออกมาจากภูเก็ตแล้ว